ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากความรักไปชอบใครรักใครเขาไม่เล่นด้วยคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาเลยนะ ใช่เพราะถ้าเกิดอย่างนั้นไม่เรียกรักกันแล้วอะคนรักกันเขาไม่แทงกันเขาไม่จะฆ่ากันแบบนี้คุณทัศนะ
น้องพนักงานร้านพิซซ่าก็เป็นนักศึกษาแหละคุณผู้ชม เขาก็ไปทำงานแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งตามไปจีบตามไปก็เราก็ติด เออแต่เขาไม่เล่นด้วยไง ล่าสุดเขาไม่เล่นด้วยไงเขาไม่อยากคุยเขาไม่อยากเจอสุดท้ายบุกไปแทงเขาจนบาดเจ็บสาหัส นี่ฮะเขาต้องมีการเอืมเคยคบกันเป็นแฟนด้วยอะ เออ ค่ะ สียเลือดเสียเนื้อกันไปนะฮะแล้วบุกเข้าไปถึงร้านพิซซ่าเขาเลยที่เขาทำงานอยู่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องขออนุญาตเอ่ย

ทราบเรื่องภายหลังแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพอจะรู้เรื่องของนายสรายุผู้ก่อเหตุมาก่อน นะฮะเป็นเคยเป็นช่างแอร์ที่ทำงานในเครือของร้านที่ผู้หญิงทำงานมาด้วยกันนี่แหละนะฮะรู้จักกับฝ่ายผู้บาดเจ็บเป็นอย่างดีเดิมทีเขาทำงานด้วยกันที่สาขาที่อุดรธานีนะฮะหลังจากเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่ตามจีบตามยุ่งกับเขาแล้วเนี่ย ฝ่ายผู้หญิงเองก็ย้ายมาทำงานอยู่ที่สาขาจังหวัดยโสธร นายสรายุผู้ก่อเหตุตาม ค่ะ
ครั้งที่อยู่ยโสธรเนี่ยตามไปอุ้มตัวของพรเนี่ยไปเข้ารีสอร์ท ทางบ้านของพรรู้ข่าวก็โทรให้ทางด้านของแฟนคือนายเลิศคูณเนี่ยไปช่วยนะก็เลยโทรหาตำรวจตำรวจก็เลยเข้าไปช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็นำตัวนายสรายุผู้ก่อเหตุเนี่ยไปที่สถานีตำรวจไปตรวจค้นดำเนินคดีแต่เขาไม่ยอมให้ค้นสุดท้ายขับรถหลบหนีไปได้ครับ หลังจากนั้น หลังจากทำงานอุดรย้ายไปยโสธรเสร็จไปเกิดเหตุ
ผู้หญิงคือพรเนี่ยก็ย้ายมาทำงานที่อุบลราชธานีคือไม่อยากเจอแล้วอะนะแต่สรายุยังตามไปก่อกวนถึงอุบลราชธานีคราวนี้เนี่ยไปขู่จะฆ่าเขาไปขู่เขาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ล่าสุดเมื่อสองวันก่อนสรายุผู้ก่อเหตุบอกให้พรเนี่ยไปหาที่หอพักด้วยนะหอพักเนี่ยอยู่ห่างจากร้านเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลแต่พรไม่ไป ทำให้สรายุโกรธมาก นะฮะเมื่อวานก็เลยไปนั่งรอตั้งแต่เจ็ด
สุดท้ายมาเกิดเรื่องเพราะว่าสรายุบุกไปแทงแฟนเขาจนบาดเจ็บเลยนะฮะ โทรกวนเบิดครับโทรกวนพวกนอกที่ไม่ใช่งานอย่างนี้โทรกวนโทรโทรถามเวลาว่าเขาไม่เห็นงานชั่วโมงกันนั้นสินะครับตอนแรกผมกับผมว่าจีแทงอีหลีบอ
เฮานี่เป็นแฟนครับไม่ยิ่งมาโดนหรอบ่ ผมบอกครับ ผมเป็นแฟนมา น่าจะได้เกือบสองปีแล้วครับ ยังคบกันอยู่ครับ ครับเพิ่นของของเพิ่นก็เล่าครับเล่าเล่าอยู่แต่ว่า ผมผมก็บอกว่า ระวังโตคือคือผมบ่อยากมาพ้อกันอย่างนั้นสี่นะ ตอนนี้ยังคบกันอยู่บ่ ยังคบกันอยู่ แล้วเพิ่นเล่ายังให้ฟังอยู่บ่ แล้วมื้อนี้แฟนได้เว้ายังให้ฟังบ่มื้อนี้ แฟนบอกว่ามันมันมาเฝ้าอยู่ร้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับ มาเฝ้าแล้วมันก็มา อ่า
เนี่ยค่ะอันนี้คือเป็นแฟนคนปัจจุบันของคนเจ็บถูกไหมทีนี้ทางตำรวจเนี่ยนะคะผู้กำกับสภ.เมืองอุบลเนี่ยก็บอกว่า

แฟนคนปัจจุบันด้วยแล้วก็รู้ว่าผู้ก่อเหตุ
คบหาเป็นแฟนกับนางสาวสุภาพร
แล้วตอนนี้ตัวนางสาวสุภาพรก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
อาการตอนนี้ตำรวจบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะทางร้อยตำรวจเอกสอนชัยสู่บุญ
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานีเนี่ยเจ้าของคดีเนี่ยนะคะ
รวมรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะเอาไปยื่นต่อสาร
แล้วก็ขอออกหมายจับจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุข้อหาเลยคือพยายามฆ่า
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีการประสานงานกับทางศาลจังหวัดอุบลราชธานีไว้แล้ว
รวมถึงทีมตำรวจชุดสืบของสพเมืองอุบล
กำลังตามตัวอยู่ว่าคนร้ายใช้เส้นทางไหนในการหลบหนี
เพราะคิดว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในไม่ช้านี้
คือคนร้ายขับมัสด้าสีแดงย้ำนะคะเลขทะเบียนเก้ากไก่ชชห้าสามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
หลังจากก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป
เดี๋ยวหลังจากนี้คือตำรวจมีข้อมูลหมดแล้วแหละคงจะจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนนะคะ
อดีตแฟนอะเนาะแต่เขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วแล้วเขาก็ย้ายหนีมาสองจังหวัดแล้ว
ยังตามไปฆ่าไปทำร้ายเขาอีก